คลิปที่นักโทษแป้งเนี่ยเปิดเผยออกมาร่ายยาวว่าทำไมถึงไม่มอบตัว
วันยิงประทะเขาไม่ได้ยิงนะฝั่งนั้นจะวิสามันก็ท่าเดียวเลย
วันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าปมแค้นของเสียแป้งหรือนักโทษแป้งเนี่ยคืออะไรแล้วเอ๊ะ
จริงเหรอไปกบดานติมอลเลสเตย์จริงหรือเปล่านี่สิคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งมีทนายเสนอตัวบอกเดี๋ยวจะช่วยนะ
เรื่องคดีเสียแป้งเดี๋ยวผมจะช่วยเอง
แต่ขอเถอะให้นักโทษแป้งเนี่ยมามอบตัวซะ
แล้วทนายคนนี้ครับว่าที่ร้อยตรีชัชวัลบำรุงวง
เป็นทนายนี่ที่มาเปิดเผยจดหมายร้องเรียนของนักโทษแป้งด้วยนะ
เขาบอกว่า สาเหตุที่นักโทษแป้งต้องหนีออกมาเนี่ย
เรื่องแก้แค้นไม่ใช่นะแต่มีสองเหตุผล
หนึ่งเลยคือน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่ทางเรือนจำไม่ยอมให้ออกมาร่วมงานศพพ่อ
อีกเรื่องหนึ่งคือนักโทษแป้งต้องการออกไปดูหน้าลูก
เพราะว่าช่วงที่โดนจำคุกอยู่เนี่ยตอนนั้นภรรยานักโทษแป้งเนี่ยท้องแก่ใกล้คลอด
แล้วหลังจากเข้าคุกไปก็ยังไม่เคยเจอหน้าลูกอีกเลยครับ
นี่คือสิ่งที่ทนายคนนี้มาเปิดเผย
ส่วนเมื่อวานนักข่าวของเราครับคุณแซคนัทวิน
ก็ไปคุยกับน้าในน้าในเนี่ยเป็นญาติของนักโทษแป้ง
น้าในบอกตอนเล่าให้แซคฟังเนี่ยนะ
เล่าไปน้ำตาไหลไปยืนยันคำพูดของทนาย
คนนั้นทนายว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์บอกว่า
เหตุผลที่นักโทษแป้งต้องทำแบบนี้
มีเรื่องเดียวเลยนะก็คือเรื่องครอบครัวนี่แหละ
น้าในบอกว่านักโทษแป้งเนี่ย รักพ่อมาก

แป้งอยากจะออกมากราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

ยังไงยังไงเรือนจำก็ไม่อนุญาตครับ
แม้ว่าจะต่อรองว่าจะให้แป้งออกมา

แต่ขอแค่ให้หลานเนี่ยอันนี้น้าในบอกนะ
ขอแค่ให้หลานได้มากราบศพพ่อหน่อย
เพราะว่าแป้งเนี่ยก็เป็นลูกชายคนเดียว
แต่เรือนจำก็ไม่อนุญาตครับ
ผมตั้งใจมันมากกันวันนั้นเล่งน้ำตาเลยเลย ไหวร้านมาแต่มาไม่
ผมคุยกันแล้วครับนายคุณประจำก็ว่ามาไม่ได้เดี๋ยวนี้ ว่าเฮ้ยมาไม่ได้ครับน้องมา บทนี้เราเป้าได้
ไม่ใช่ปืนไรเนี่ย แต่เหมือนเสียแป้งเขาคงอยากมาไหว้พ่อ ครับอันนี้คืออาจอาจจะอาจจะเครียดตรงนั้นแหละ อาจเครียดตอนที่ว่า ไปล่วงคนตำรวจก็ไปเอง

คนเดียวเนี่ย นอกจากนั้นในแล้วคุณผู้ชมอีกคน
หนึ่งคือน้าเพลินเป็นน้าสาวที่ เลี้ยงนักโทษแป้งมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ย
แล้วก็บอกว่าญาติพี่น้องทุกคนอยากให้แป้งออกมากราบพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วพอย้อนพูดถึงก็ยังเสียใจนะเพลินบอกนะ
ยังเสียใจที่แป้งเนี่ยไม่ได้มางานศพพ่อ
เพราะทุกคนก็รู้ว่าแป้งเขาอยากมากราบลาพ่อมาก
แต่ออกมาไม่ได้ครับ ทุกคนภาวนาว่าให้มากราบพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่า แกไม่ได้มา พี่ๆน้องๆทุกคนก็ รอง่ายกัน สงสารนั้น แต่แกเป็นลูกผู้ชายคน
เดียว ก็อยากอีบอกน้องว่า ดูแลตัวเองให้ดี ว่าอยากให้น้องรับรู้จุดตรงนั้น
ถ้าคิดว่าอีหมอบตัวก็แล้วแต่นะ

ทุกคนก็ภาวนาให้น้องกดแคล้วปลอดภัย
ญาติบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะ

จะเห็นคลิปของแป้งเนี่ยที่ออกมาสองคลิปเนี่ย

แต่ก็เป็นห่วงอยากให้แป้งดูแลตัวเองให้ดี

ญาติอยากให้นักโทษแป้งมามอบตัว

ขณะเดียวกันญาติก็อยากเรียกร้อง

หากตำรวจ ถอนกำลัง แล้ว ญาติบอกยินดีเลยเดี๋ยวจะประสานแป้งมา มอบตัว เองครับ วันนี้ ผมก็ขอบพระคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจผม
ดูคอมเมนต์คุณผู้ ชมเนี่ย เริ่มมีปรากฏการณ์แบบนี้อะพี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็ง ให้เป็นกำลังใจ ค่ะ คน แก่หรือ อืม
บางคนเอาใจช่วยนักโทษแป้ง
แต่บางคนก็บอกนะว่าเอ้า ก็คุณ เป็นนักโทษคุมขังอยู่ แต่ก็ไม่มีแรง
จะมาขอสิทธิพิเศษออกมาเยี่ยมพ่อมากราบพ่อได้ยังไง
ก็เมื่อวานนี้ พี่ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมไป
ว่าคุณผู้ชมเชื่อเสียแป้งขนาดไหน
ข้อหนึ่งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ข้อสองไม่เชื่อเลย
ปรากฏว่าหนึ่งเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเยอะกว่าข้อสองครับ
คุณผู้ชมมันก็สะท้อนอะไร บางอย่างกูเคยบอกสาเหตุ
ก็นี่ไงที่ดอม ถามว่า ตอนนี้เหมือนกับมีกระแสเชียร์เสี่ย แป้ง ว่าที่ผม ได้หนีมา เพราะเรศอะอะไรครับ อืม อ่า

หลายคอมเมนต์ตอบมาว่าอะไรอยู่ในใจ
ไม่ได้ตอบกวนใช่ไหมแต่ตอบมีนัยยะ
ใช่ แล้วคุณผู้ชมนี่แหละก็จะถามคุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่หน้าจอตอนนี้ อ่า
คุณผู้ชมระบุพิกัดมาเลยนะว่าคุณคิดว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหนตอนนี้
แต่ดูด้านหลังสิที่บอกว่าไอ้คลิปแรกอีพีหนึ่งที่ออกมา
ที่บอกข้างหลังเป็นต้นปาล์ม ต้นปาล์มนี้อยู่ในหมู่เกาะแถบอินโดหรือเปล่า ใช่
แล้วหมู่เกาะแถบอินโดประเทศไหนล่ะติมอลเลสเตไงใช่ไหมคลิปนี้น่ะ
นี่มีคนคิดแบบนั้นจริงนะว่า เสียแป้งเนี่ย ไปละทุกคน ที่ให้กำลังใจผม
ออกนอกประเทศไปตั้งแต่วัน แรกแล้วที่พอมีการยิงปะทะกัน ได้จะ เป็นกำลังใจ
คือเขาบอกว่าเสียแป้งเนี่ย หลบหนีหลบหนีลงจากเขา
แล้วก็มีคนชำนาญพื้นที่ นำทางหลบหนีไล่ล่าสู้ต่อไป
ข้อมูลที่เราได้มาเราได้มาจากแหล่งข่าวนะ
ที่อัด แล้วก็มีการเผยแพร่ สื่อต่างเอาไปเล่นเนี่ย
สวนปามรั้วลวดหนามตาข่าย
สวนปาล์มแบบนี้ จะเจอมากใน มาเล ค่ะ ซึ่งตำ หนังชื่อ ซึ่งกระทรวง ยุติธรรม

เป็นไปได้ไหมว่าเสียแป้งหนีไปอยู่อินโดนีเซีย
หรือว่าหนีไปอยู่ประเทศ ติมอร์เลสเต ผมถามว่าคดีผม
ประเทศเล็กที่อยู่ในหมู่เกาะอินโดแล้ว

แหล่งข่าวบอกด้วยบอกว่า มันเป็นไปไม่ ได้นะ พี่น้องเล่ว่าความ ยุติธรรม
ที่เสียแป้งจะหนีเข้ามาเลเซียได้
เพราะว่ากฎหมายของมาเลเองก็ค่อนข้างเข้มงวด
เมื่อกี้ไงเราขึ้นแผนที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่า เลข
ถ้าเกิดออกจากไทยไปจะไป ที่ไหนยังไงได้บ้าง นะ สมมติ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยการคาดการณ์คุณผู้ชม
ดูสิจากไทยแล้วก็มานู่นเนี่ย
คือเขาบอกว่ามาเลมันอยู่ใกล้กว่าก็จริง

เนี่ยไปอินโดไหมโอ้ยอินโดอาจจะไม่หรอก
มีคนบอกว่าอยู่ตีมอลเลสเตนี่ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะทาง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลประธานติมสมใจ
พบตรบอกว่าสั่งการแล้วให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็คือพลตำรวจเอกธนาชูวงที่ท่านดูแลงานสืบสวนเนี่ยนะ
ตรวจสอบที่มาที่ไปของคลิปนี้หน่อยวันนี้ ผมยอมรับ
ข้อได้จริงเป็นยังไงถ่ายที่ไหนถ่ายตอนไหน
แล้วก็เร่งจับกลุ่มแป้งนาโนตรวมถึง
สิ่งที่ต้องตรวจสอบเลยคือตรวจสอบไปที่ตำรวจทุกนายเลย
ที่โดนพาดพิงว่ามีส่วนช่วย
ให้การช่วยเหลือกับเสียแป้งหรือเปล่า
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าหลังจาก นี้ จะทำความจริงให้ปรากฏแต่ ผมไปผมเล่แล

ถ้าเกิดตำรวจทำผิดจริงอันนี้ก็ต้องโดนดำเนินการ
โดนทั้ง วินัย โดนทั้งอาญาทั้งปกครอง เรียบร้อยแล้ว
ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนด้วย
ใน การรับ ฟัง สื่อโซ เชียลว่าต้องใช้ วิจารณญาณ ด้วยนะ คะ นะครับก่อนอื่นผม ก็กราบ สวัสดี พ่อแม่พ่อแม่พี่ น้อง
ทุกคน คุณผู้ชมครับ ตำรวจหญิงคนหนึ่งตำรวจหญิงคนหนึ่งยอมรับว่า พี่พี่น้องๆ ลุงป้า นะคน แก่ๆ ค่ะ
เธอเป็นญาติเสียแป้งแต่ไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการหลบหนีนะไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไร
นี่ครับตำรวจหญิงที่ผมว่า นี่ไงก็ถ่ายรูปด้วยกันนี่ไง คนกลางเนี่ยเหรอ
แล้วพอเป็นแบบนี้คนก็เลยนี่ไงมีญาติเป็นตำรวจมีอะไรตำรวจก็ต้องบอก
หาทางหนีทีไล่ให้อยู่แล้วก็ถึงรอดไปได้ถึงจับกุมไม่ได้สักทีนึง

แล้วก็เสียแป้งหน้าตาเป็นแบบนั้นตอนอยู่ในรูป
นี่คือเสียแป้งนาโนตครับเป็นรูปนะครับ
รูปในร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งในภาพนี้นะครับ
มีโอภาราฮัทนะฮะเป็นเพื่อนเรียน
เพื่อนเรียนชั้นมัธยมของเสียแป้งนะครับอยู่ในรูปด้วย
และผู้หญิงคนที่นั่งกลางนะครับถูกระบุว่าเป็นตำรวจคนสนิทของเสียแป้ง
ทีมข่าวต้องลงพัทธลุงนะครับไปพัทธลุงนะครับไปคุยกับดาบตำรวจหญิง
เพลินพิษจันเทศ ผู้บังคับหมู่สภ.นี่ไงหนองเอื้อง ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังฮะ ครับ
ก็เปิดใจยอมรับบอกว่าเป็นผู้หญิงในรูปจริงนั่นแหละนะ
เป็นญาติเสียแป้งไงนะเธอเล่าบอกว่าช่วงเดือนธันวาคมย้อนไป สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ก็ไปกินข้าวกับครอบครัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่หัดใหญ่สงขลา
บังเอิญไปเจอเสียแป้งก็ทักทายกันในฐานะนะครับเธอเป็นญาติผู้พี่นะครับ
ก็ถ่ายรูปด้วยกันหลังจากนั้นก็ไปเจอเสียแป้งตามงานญาติหลายครั้ง
จนต้นปีสองพันร้อยหกสิบห้าก็ขาดการติดต่อกันไป
จนมาทราบว่าอ้าวเสียแป้งติดคุกอะนะ
ส่วนกรณีคลิปที่เผยแพร่นะครับแล้วโดนตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นเสียแป้งตัวจริงหรือเปล่าเธอพูดในฐานะญาติผู้พี่
ตัวจริงเธอบอกว่านี่แหละเสียแป้งตัวจริงเออทำไมหน้ามันเปลี่ยนอะทำไมหน้าหน้าเปลี่ยนอะ
คือใบหน้าอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยคาดว่าเป็นผลมากับจากการจัดฟันครับ
คือเสียแป้งเนี่ยเขาไปจัดฟันนะครับก่อนที่จะเข้าคุก
นี่ญาติผู้พี่เขาชี้แจงแบบนี้นะอีกทั้งในฐานะ นะครับที่เป็นญาติผู้พี่
แล้วก็เป็นตำรวจด้วยฝากถึงเสียแป้งนะฝากถึงเสียแป้งหน่อยฝากว่ายังไงฮะ
ทำไมถึงยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ พอน้องไปทำวีเนียร์ฟันมา จ้ะ ทำก่อนนี้เข้าไปข้างใน วีเนียฟันมา ทำก่อนนี้ข้าวไปข้างในอะนะ
ที่ข้ามอยู่ข้างในได้ไปเยี่ยมบ้างไหมครับ ไม่เคยไปเลย เอาเอาตรงไปตรงมานะถ้าว่าเสียแปลงนี่มันขอความช่วยเหลือแต่ด้านในเป็นตำรวจไปตำรวจ ไม่จ้ะ ไม่เคยไปเลย ครับ

ดาบตำรวจหญิงเพลินพิษนะครับ
ยังขอความเป็นธรรมผ่านไทยรัฐด้วยหลังจากถูกเสนอข่าวพาดวิงพาดพิงว่านะครับ
ไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมเสียแป้งนะครับเมื่อวันที่นะครับยี่สิบตุลาคมนะฮะ
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะตอนนั้นนะเธออยู่ที่กองประชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
แล้วก็มีหลักฐานด้วยนะครับเดี๋ยวจะฟ้องกลับ
ฟ้องกับคนที่นำเสนอข้อมูลบิดเบือนเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับข่าวที่ออกไปเนี่ย
มันกระทบต่อครอบครัวและลูกของเธอแล้วครับ